คุณผู้ชมครับตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยชอบไปเที่ยวต่างประเทศมาก
ว่าจะเป็นฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่น
เดินทางไปนี่คนไทยเต็มไปหมดเลยนะ
คือราคามันถูกลงด้วยแล้วก็สะดวกมากขึ้นใช่ค่ะ
ไปง่ายบริษัททัวร์เองก็แข่งกัน
ทำเรื่องของราคาลดราคาแข่งกันมากมาย

ทำให้ภาครัฐกับสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยว

การนำเสนอแพ็คเกจทัวร์ที่มีราคาถูกกว่าปกติ
เป็นสิ่งที่มีให้เห็นประจำในปัจจุบัน
และก็สามารถจูงใจให้หลายคนตัดสินใจซื้อ

และหลายครั้งก็มักจะประสบกับปัญหาถูกลอยแพร่

เป็นสิ่งที่นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว

จะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวไม่ยั่งยืน
เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้มองเรื่องคุณภาพแล้ว

และอย่างที่ที่ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
พอไปแล้วไปเกิดการหนึ่งก็คือ
ไม่เป็นไปตามโปรแกรมที่ที่นำเสนอ

โดยที่ในโปรแกรมเนี่ย

ไม่อยากไปกับบริษัททัวร์แล้ว

สำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ

ทำให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางออก
นอกประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

มีนักท่องเที่ยวไทยทั้งที่เดินทาง

รวมอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนคน

เพิ่มขึ้นเป็น แปด ล้านสองแสนคน ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถิติจากกรมการท่อง
เที่ยวระบุว่ามีบริษัททัวร์ถูกร้องเรียนด้วยสาเหตุ
รายการนำเที่ยวไม่เป็นไปตามโปรแกรม

คือชำระเงินแล้วไม่สามารถเดินทางได้

หรือที่เรียกกันว่าโปรไฟไหม้
เกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจไทยฝืดเคือง
ผู้ประกอบการจึงต้องจัดแพ็คเกจ

ผู้บริโภคจะได้ซื้อถั่วในราคาถูก
แต่ก็ควรจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน

เป็นสมาชิกของสมาคมหรือเปล่านะ

ผมคิดว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีความเชื่อมั่นแล้ว

คืออย่างน้อยถ้ามันมีเหตุติดขัดจริง

ขณะที่ธุรกิจทัวร์ในประเทศก็ต้องปรับตัว
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวในประเทศมากขึ้น

ที่ต้องพัฒนาการนำเสนออัตลักษณ์ของตัวเอง

ขายทัวร์ไปในชุมชนมากขึ้น
เพราะต้องมีการประสานงานติดต่อล่วงหน้านะครับ
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ
ยังเตรียมเสนอรัฐบาลคุมราคาแพ็คเกจเที่ยวเมืองนอก
เพื่อไม่ให้กระทบตลาดท่องเที่ยวในประเทศ
ขณะที่รัฐบาลก็เร่งกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ

ให้นำค่าบริการหรือที่พักไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาหักลดหย่อนภาษีได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน